เทศกาลสงกรานหยุดยาวเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีประชาชนพาครอบครัวไปเที่ยว
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างกันเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนี้ด้วย
จุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เนี่ยค่ะตรงจุดนี้เรียกว่ารอยพระพุทธบาทสองพันปีนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่บนโขดหินกลางแม่น้ำโขงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ
ก็มีประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะคะ
เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งรอยพระพุทธบาทเป็นที่เคารพสักการบูชาของประชาชนทั้งสองประเทศ
มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ
โดยในช่วงฤดูแรงระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็จะลดลงใช่ไหม
ก็เลยทำให้รอยพระพุทธบาทโผล่มาจนเห็นได้ชัดแบบนี้ค่ะ
เทศกาลสงครานเจ้าหน้าที่ก็จะมีการจัดสร้างสะพานเชื่อมไปกลางแม่น้ำ
เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
เคารพนับถือต่างเดินทางมากราบไหว้
ในช่วงนี้เห็นไหมเขาเดินทางมาเยอะเลยจริงนะคะ
คุณผู้ชมทั้งชาวไทยทั้งชาวลาวทั้งนักท่องเที่ยวก็มากันแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะบรรยากาศก็แปลกตาดีนะคะต้องไปไหว้ถึงกลางแม่น้ำโขงนะคะ

ชาวบ้านเขารวมตัวกันสามร้อยคน
ร่วมกันฟ้อนรำบวงสวงพระบรมสารีริกธาตุบริเวณวัดสามัคคีดงบ่ออำเภอยางตลาดนะคะ
หลังจากได้อันเชิญออกจากพระอุโบสถไปยังซุ้มพิธี
ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ร่วมสการะ
และส่งน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานเพื่อความเป็นสิริมงคล
ชาวบ้านที่มาร่วมรำทั้งหมดจะแต่งกายด้วยผ้าไหมแพรวา
ผ้าไหมแพรวานี่เป็นผ้าประจำจังหวัดกาลสินนะคะ
แล้วก็ฟ้อนรำร่วมกันอย่างอ่อนช้อยงดงามและพร้อมเพลียงทั้งสามร้อยคนค่ะ
ไปดูกันที่ภาคเหนือกันหน่อยนะคะที่จังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ร่วมทำบุญเนื่องในวันพญาวัน
ในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้นะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะนำอาหารทั้งอาหารคาวหวานมาร่วมกันทำบุญตานขันข้าว
แด่พระสงฆ์ตามวัดต่างๆเพื่อสืบสานประเพณีของชาวล้านนาแบบนี้ค่ะ
คือวันพญาวันหรือว่าวันมหาสงครานที่ชาวบ้าน
ในพื้นเพของภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าถือเป็นวันสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ชาวบ้านก็จะนำตุงสิบสองราศีไปปักบริเวณเจดีไซน์
แล้วก็ไปทำบุญตานขันข้าวแด่พระพิสุสงฆ
เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองแล้วก็ครอบครัว
หลังจากนั้นก็จะไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเพื่อขอพรตามประเพณีนะคะ
ปิดท้ายที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ประชาชนเข้าร่วมพิธีบวงสวงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
เนื่องในวันเทศกาลสงคราน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรให้กับครอบครัวรวมถึงตัวเองด้วย
หลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะก็จะมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
เดินทางมากราบไหว้สารเจ้าพ่อหลักเมืองพร้อมกับนำน้ำส้มปล่อย
ไปส่งน้ำบริเวณเสาหลักเมืองแล้วก็รองน้ำที่ไหลผ่านเสาหลักเมือง
นำไปบูชาหรือบางคนเนี่ยเขาก็จะนำไปผสมกับน้ำ
แล้วก็ตักอาบเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของความสิริมงคลที่ชาวไทยก็จะนิยมทำนะคะ